มีเหตุเพลิงไหม้ฟาร์มควายไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อยู่ที่ปราจีนบุรีชื่อสอนสิริฟาร์ม
ดูนะฮะเพลิงลุกไหม้แล้วควันไฟออกมานี่น่ากลัวมาก
แล้วที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือที่ฟาร์มควายไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้เนี่ย
มีเจ้าแก้วฟ้านะครับเป็นควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มูลค่าราคาค่าตัวมันอันนี้ฮะเจ็ดสิบกว่าล้านบาท
โชคดีมากไปช่วยกันออกมาทันนะฮะ
แต่เขาแบบงามมากเนอะพี่อุ๋ย
สวยมากดูเขาสิเห็นไหมแล้วเป็นควายเผือกนะเห็นไหมฮะเจ็ดสิบกว่าล้านตัวนี้
อยู่ที่สอนสุริฟาร์มซึ่งถูกเพลิงไหม้เมื่อวานนี้นะครับตอน บ่ายโมงกว่าบ่ายสองกว่านี่นะฮะ
จุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเป็นโรงเรือนในฟาร์มนะครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจินบุรีนะครับสอนสิริฟาร์มไทยฟาร์มควายไทย
เป็นโรงเรือนเก็บฟางสำหรับเลี้ยงควาย
ซึ่งจะมีฟางอัดก้อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นก้อน แน่นอนว่า
ถูกต้องนี่คือเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะฮะคือเพลิงไหม้เสียหายหมดนะฮะ
แล้วหลังคาโรงเรือนเนี่ยซุดตัวลงมาด้วยเนื่องจากโดนความร้อนเข้าไปแล้วก็ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่า
ในการฉีดน้ำดับเพลิงนะครับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่แสนนะฮะ
คนงานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าขณะเกิดเหตุทำงานอยู่ในโรงเรือนนะครับ
สังเกตเห็นมีควันไฟออกมาจากห้องเก็บฟาง ก็รีบไปดูนะ
พบว่าไฟเนี่ยมันลุกไหม้ไปถึงฝ้าเพดานแล้ว ซึ่งฝ้าเพดานก็เป็นพลาสติกอีก
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนั้น คนงานในฟาร์มก็รีบกันวิ่งออกมาช่วยเคลื่อนย้าย
ควายต่างรวมทั้งเจ้าแก้วฟ้าควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มูลค่ากว่าเจ็ดสิบล้านบาทเอาออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
คือความจริงเจ้าแก้วฟ้าเนี่ยอยู่ในโรงเลี้ยงที่อยู่ห่างจากโรงเรือนที่เพลิงไหม้แค่ห้าเมตรนะฮะ
นิดเดียวเองนี่ฮะก็เคลื่อนย้ายออกมาทันนะครับไม่ได้รับอันตราย
คือต่อให้ไม่โดนไฟคลอกอะไรเนี่ยควันควนใช่ไหม ก็เลยเคลื่อนย้ายออกมาทันนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนสาเหตุนะครับทางเจ้าของฟาร์มนะครับคุณพรมพิริยะสอนสิริบอกว่าอาจจะเกิดจากรถขนฟาง
เมื่อวานเนี้ยขนฟางมาเพื่อจะเอาไปเลี้ยงควายในฟาร์มทีนี้พอรถมันหนักการออกตัวเนี่ยมันต้องเร่งเครื่องช่วงเร่งเครื่อง
มันอาจจะมีเปลวไฟเนี่ยกระเด็นจากท่อไอเสียไปติดกองฟาง
แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้เกิดขึ้นนี่ฮะอ้าวส่วน เจ้าแก้วฟ้าเนี่ยนะครับ
กว่าล้านบาทนี่สภาพกองฟางนะฮะ คือควายเผือกตัวนี้นะครับเจ้าแก้วฟ้านะครับ
มีลักษณะเด่นกว่าควายทั่วไปแน่นอนคือมีสีเผือกนะลำตัวสูงใหญ่ยาวนะ
มีเขาใหญ่กว่าควายทั่วไปด้วยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
วัดจากเท้าถึงโหนกที่อยู่ข้างหลังนะครับมีน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม
แล้วที่สำคัญคือเจ้าแก้วฟ้าเนี่ยไม่ดุด้วยนะฮะ
นิสัยดีน่ารักเชื่องนะครับใจดีไม่เหมือนควายทั่วไป
และเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดี สามารถผลิตลูกควายในราคาที่สูงเหมือนพ่อเขาด้วย
แน่นอนถ้าลูกออกมาแล้วได้สรีระรูปทรงแบบนี้นะ ก็จะราคาสูงไปด้วย ถูกต้อง
แล้วเป็นลูกควายที่เกิดจากพ่อพันธุ์คือควายเผือกแก้วฟ้าอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าวก็ถือว่ารอดมาได้นะแก้วฟ้านะ อืมค่ะโอ้โหงาม